เพราะว่าที่รถตู้โฟลกเนี่ยเขามีทีเด็ดค่ะ

แล้วมีเครปเป็นร้อยไส้อะ

อะไรที่เราเคยเห็นอยู่เป็นเมนูกับข้าว

นี่ก็มีมาเป็นไส้ของเครปเหมือนกันค่ะ
แล้วไส้แน่นจัดเต็มจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยรถตู้โฟล์กสวาเก็นเนี่ย
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคันเขียว

ไอเดียนี้เป็นไอเดียของหนุ่มเชียงใหม่ค่ะ
เขาก็เลยดัดแปลงรถตู้ที่เป็นโฟล์กตู้หัวตังโม

ก็ไปจอดตามจุดที่มันเออดูเหมาะสม

พอมาถ่ายรูปไปก็สั่งเครปไป
นี่เป็นเครปร้อยไส้ดึงดูดลูกค้านะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณต้อม
คุณต้อมเนี่ยหรือว่าคุณเฉลิมวัฒน์อายุ สามสิบห้า ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีเนี่ยนะผมก็มีธุรกิจอู่รถ อย่างที่บอกอู่บ้านเก่ารถโบราณ ซี เอ็ม คือซ่อมด้วย แล้วก็ขายรถโฟล์คสวาเกนอยู่

ก็เลยเอ้ยทำยังไงดีที่บ้านเราเนี่ยก็มีโฟกตู้หัวแตงโมอยู่
ดัดแปลงไงคะเอาเงินลงทุนไปเท่าไหร่
ถามคุณต้อมคุณต้อมลงทุนไปเยอะไหม
เขาบอกว่าผมลงทุนแต่งรถไปหกแสนกว่าบาท
แล้วก็ตระเวนขายเครปตามร้านต่างตามที่ต่าง
คือศึกษาสูตรแป้งเองเลยนะลองผิดลองถูกอยู่สักประมาณ สามสี่ เดือน
จนมันได้สูตรที่มันแบบอืม อันนี้แหละแป้งหอมกรอบอร่อย
ทีนี้พอได้สูตรแป้งเครปที่ลงตัวแล้วมีความละมุนต่างจากร้านอื่นแล้ว

เพราะว่าไส้เนี่ยคุณทัศนัยก็จะต้องเป็นจุดขายถูกไหม
ทีนี้ก็เลยดีไซน์ออกมาได้เป็นร้อยไส้
เขาผสมระหว่างอาหารคาวกับอาหารหวานได้แบบลงตัวมากเลยนะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีเครปกะเพราหมูไก่
กะเพราหมูกะเพราไก่ใส่ไข่ดาวด้วยนะ
กะเพรากุ้งกะเพราปลาหมึกอันนี้คือเป็นของขาว

เออทีนี้คุณต้มยำของเขาก็ดูน่ากินเดี๋ยวขอดูของหวานหน่อย
ของหวานเนี่ยก็มีแบบหลากหลายเหมือนกันของหวานก็จะมีพวกเอ่อเครป
ไส้บราวนี่ อ่าบราวนี่ triple choc เครป banana ตุ๊บตับเดี๋ยวนะ
ตุ๊บตับคือขนมตุ๊บตับใช่ไหม เอามาใส่กับกล้วยแบบนี้เหรอ เออขนมตุ๊บตับ
แล้วก็มีเครปบาร์บีคิวไก่อันนี้ก็เป็นของคาว เมลโล่กันไป
ใช่ค่ะ เออแล้วคุณถ้าสมมุติเกิดว่าคุณแบบว่าชอบแบบจัดแน่นๆเต็มๆเนี่ย แฮมอะไรพื้นฐานก็มี
แนะนำค่ะเครปบุฟเฟ่เลือกไส้ได้เลยแล้วเครปบุฟเฟ่เนี่ยนะ
คุณจะเลือกกี่ไส้ก็ได้ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะ สามสิบเก้า เท่าไหร่ฮะ โอ้โห
สามสิบเก้า บาทคุณผสมไส้ได้เองเลยแล้วแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีโปรพิเศษออกมา
อย่างเครปที่เป็นซิกเนเจอร์อย่างเครปไส้ทะเลรวม
เครปบาวนี่ทริปเปอร์ช็อก ก็เขาก็จะเหมือนกับมีสูตรของเขาเองอะ
ผสมเองทำเองอะเนี่ยอันนี้คือเป็นความเก๋ของทางร้านนั่นนะคะ
เมนูของเขาเลือกได้เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท
ก็เลือกได้ทั้งขาวทั้งหวานส่วนเมนูฮิตฮิตเนี่ย
ก็จะเริ่มต้นที่ราคา หกสิบห้า บาท แล้วก็ special menu หรือว่า signature
ก็จะเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบเก้า
แปลว่ามีหลากหลายราคากำเงินไปสามสิบเก้าบาท
คุณก็สามารถกินได้แล้วไปได้เลยนะเอ๊ะรถเขาเป็นฟู้ดทรัค
เขามีจอดประจำไหม ก็เลยถามคุณต้อมคุณต้อม ตรงไหนล่ะ
ประจำตรงไหนเดี๋ยวจะไปชิมเขาบอกว่าตอนเย็นเย็นเนี่ย
จอดอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาศรีนครพิง
หรือว่าแถวตลาดวโรรสที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมแวะไปได้
หลายคนไปอุดหนุนสาวๆก็บอกว่าโอ้โหคนขายหน้าตาดีจังเลย
แล้วคนที่ทำแฟนเขาหรือเปล่า เออ ทำอยู่เอออิ่ม
ผมว่าอิ่มแทนข้าวนะมันเยอะมันผสมอาหาร
ระหว่างคาวกับหวาน เข้าด้วยกัน นะครับคาวกับหวานได้ ลงตัว นะคะ